ตีหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลครับ
คราวนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ
นั่นแหละไอ้ที่ขยุมขยุมก็อยู่มุมนู้นโอ้โหขอบคุณที่ซูมมา
นั่นแหละนั่นแหละ นัวแล้วนัวแล้ว
นี่โอ้โห Emergency ชนตาแตกเลยดอม โอ้ โหเนี่ยครับ เนี่ยแล้ว เขียนอยู่ Emergency Room นั่น น่ะ ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเที่ยงคืนนะสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกันต่อยกันหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลขลุงจังหวัดจันทบุรีเลย
ผู้ชายคนก่อเหตุนะคือคนสวมเสื้อสีดำผมยาวคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไล่ต่อยวัยรุ่นคู่อลิไม่ยั้งเลยต่อยต่อยต่อยต่อยอยู่นั่นน่ะนะครับ
เพื่อนในกลุ่มต้องมาช่วยกันห้ามแล้วก็แยกผู้ชายเสื้อสีดำออกมา
เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตกใจให้กับทั้งคนไข้และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลครับ
ที่ท่านเข้าเวรอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน
ขลุงรัชดาพิเศษอะนะครับทั้งสองฝ่ายนะมีคนเจ็บมีคนเจ็บ
เพื่อนมันก็พามาโรงพยาบาลพามาโรงพยาบาลมันก็
ชุลมุนวุ่นวายเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็ปิดประตูห้องฉุกเฉิน
หลังจากที่วัยรุ่นต่อยกันเสร็จมันก็ไปกัน
ยาวแม่ห้าวจริงหลังจากที่วัยรุ่นต่อยกันเสร็จก็แยกย้ายกันไป
ใช่ไหมคือฝ่ายคู่กรณีก็เจ็บหนักกว่าเดิม
เลือดอาบนะครับเพื่อนก็หามเข้าห้องฉุกเฉินกันไป
ล่าสุดตำรวจตามจับวัยรุ่นได้แล้วเจ็ดคนแม้อยากจะดูสภาพ
คนคุณผู้ชมครับอายุระหว่างสิบเก้าถึงยี่สิบสี่ปีเอ่อ
พวกผมทำจริงครับต่อยคู่อลิในโรงพยาบาล
สาเหตุอะสาเหตุนะเอาโหเจียมเจียมเลยไหนไหน
เสื้อดำเมื่อกี้ผมยาวไหนคนไหนโอ้โหคนละหน้าเลย ค่ะ
นี่แหละทำไมรู้ไหมที่ต่อยกันแทบตายเนี่ย
แล้วตามมาต่อยที่โรงพยาบาลไหมไอ้ดอมอย่ามองหน้านะ
มองหน้าเดี๋ยวไม่ถูกใจนะเว้ย มองหน้าแล้วไม่ถูกใจคุณผู้ชม แค่มองหน้าเนี่ยนะ
แล้วให้มองอะไรมองเท้า ไม่รู้เหมือนกันมองเท้าก็มีปัญหา
นัดเคลียร์กันหน้าโรงเรียนแล้วมันบานปลายต่อยกันมานี่แหละครับ
โอ้โหตำรวจใจดีจริงเลยนะ ตำรวจตักเตือนครับ
ตักเตือนทำประวัติแล้วปล่อยกลับบ้านไปฮะ
ก็ดูเอาไม่เป็นไรถ้าครั้งแรกก็ทำประวัติไป
ครั้งที่สองก็เชิญผู้ปกครองหน่อยผู้ปกครองก็เคาะประตูหน่อย
ทุ่มเคาะเคาะดูหน่อย เฮ้ยมึงอยู่ป่ะไอ้แดงอยู่ไหมเนี่ยเออลูกอยู่เปล่า
ให้มันออกเสียงขานมาหน่อย ถ้าถ้าไม่ออกเสียงขานเนี่ยไม่ได้อยู่ ครับ
แล้วท่านต้องตามดูลูกหน่อยนะ เออไปซื้อน้ำปลาตั้งแต่บ่าย ใช่
เที่ยงคืนยังไม่กลับบ้าน โอ้สงสัยร้านอยู่ไกลเนอะ